ทุกผู้ชมครับตำรวจที่อุดรธานีเขาไปตามให้กับชาวบ้านที่ร้องเรียนเข้ามานะฮะ
ว่ามีบ้านหลังนึงนะผู้ชายคนหนึ่งเขายิงปืนขึ้นฟ้ากลางดึกนะ
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบแล้วเจอนะบ้านหลังนี้
แต่เขาบอกเขาไม่ได้ยิงปืนที่บ้านไม่มีปืนเขาแค่จุดประทัดเท่านั้น
มีชาวบ้านที่เขาอัดคลิปเอาไว้นะฮะเขาบอกนี่มันเสียงปืนชัดชัดเลยเนี่ย
ยิงขึ้นฟ้าเนี่ยฮะ แล้วก็โพสต์เรื่องนี้เอาไว้
โดยให้ข้อมูลอ้างว่าผู้ชายคนนี้มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพ
ติดด้วยนะทำธุรกิจสีเทาด้วย เจ้าของคลิปบอกว่า
บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันแล้วหลังนี้เนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าบ่อยมาก ในคลิปนี้เนี่ย
ตีหนึ่งสิบเจ็ดนาทีนะฮะของคืนวันหนึ่งสะดุ้งตื่นมาเพราะเสียงปืน
นะตรงนี้เป็นพื้นที่สารเจ้าปู่ย่าในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตำรวจก็เจอตัวแล้วนะฮะ
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเลยฮะอยู่ในซอยประชาสันติหนึ่ง
ในตัวเมืองอุดรธานี นี่หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาส่งคลิปมาร้องเรียนนี่ฮะลักษณะเป็นห้องเช่านะครับ
ได้เจอกับผู้ชายที่ถูกเพื่อนบ้านบอกว่า
นี่ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ย เขาชื่อพวิทย์นะฮะ
อยู่กับภรรยา อ่าออกมาแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เอาหมายค้นไปแสดงตัวขอตรวจค้น

แต่จากการตรวจค้นเนี่ยทั้งในตัวแล้วก็ในห้องเนี่ย
ไม่เจอปืนนะฮะไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายอะไรด้วย นะ
แล้วตัวนายพวิทย์เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงปืน
ที่เห็นในคลิปเนี่ยมันไม่ใช่ปืน

มายิงเขาจุดประทัด
เสียงปังปังที่ได้ยินเนี่ยคือจุดประทัดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะครับ
ไม่ได้มีสารเสพติดอะไรนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยแจ้งข้อหาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการ
ก่อความเดือดร้อนรำคาญจากการจุดประทัดเสียงดังในเวลากลางคืน

ตกลงเป็นประทัดจริงใช่ไหมคะ?
ที่บ้านเจอไม่เจอปืนไงไปค้นแล้วไม่เจอปืนนะฮะ